เรื่องที่ ขนลุกเป็นเรื่องหลอนคุณผู้ชม
เพราะว่าที่อู่รถแห่งหนึ่งเขามีการถ่ายรูปรถยนต์คันหนึ่งไว้
แล้วปรากฏว่า มันติดกับอะไรบางอย่าง

โอ๊ยขนลุกอะ เห็นไหมเห็นเหมือนกันไหม?

คือรถคันนี้คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นและที่ระวงสีแดงแบบ นี้ เฮ้ย

หน้าคนเลยเห็นแล้วขนลุกไหม
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคนที่เอาภาพนี้มาโพสต์เนี่ยเขาเขียนข้อความแบบนี้
ลูกค้าส่งมาบอกนะนี่คืออะไร
รถถ่ายตอนดึกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตากล้องถ่ายด้วยกล้องโปรนะ
ไม่มีใครยืนใกล้รถร้อยเปอร์เซ็นต์
คนที่ยืนมีแค่คนถ่ายกับเจ้าของรถ
ซึ่งใส่แมสกันทุกคน
ในรถไม่มีใครแน่นอน

หลังจากนั้นนะคะชาวเน็ตก็โอ้โหมาเลย

ซูมภาพเข้าไปใกล้หน่อยสิ
ปรับแสงให้สว่างขึ้นซิภาพยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหม
เดากันไปต่างนานาเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดยังไงน้าแจ่มเจ้าของอู่

ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
ด้วยการทำคลิปความยาวประมาณเก้านาที
ซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาใช่ไหม

แล้วก็ถ่ายภาพรถเอาไว้โพสต์ในเฟซบุ๊คของร้านตามปกติเลย

ในรูปมีคนอยู่ในรถ
เอาล่ะสิน้าแจ่มก็เลยมาดูรูปต้นเหตุแล้วก็วิเคราะห์ไปต่างนานาเหมือนกัน
สรุปว่าในตอนนั้นมีคนมานั่งอยู่ในรถจริงหรือเปล่า
แจ่มก็เลยไปพิสูจน์ด้วยการที่ไปดูภาพที่กล้องวงจรปิดค่ะ
ไปดูภาพกล้องวงจรปิดภายในอู่ว่าคืนวันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมามีใครยืนอยู่ในรถหรืออยู่ข้างรถบ้าง
ไปดูคลิปคลิปนั้นกันค่ะ เห็นแล้วนะครับ รถเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็มีการขับ
รถมาจอดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจอดรถกันอยู่นะครับ เพื่อถ่ายภาพเห็นตากล้องไหมครับ วันนี้เนี่ยเป็นคิวของตากล้องที่จะมาถ่ายพอดีนะครับถ่ายแล้วครับ อะไรว่าแป๊บฮะทางขวาครับ วิญญาณโผล่มาแล้วครับ ไอ้สมนะครับผม
Slow slow แล้ว slow หัน หันไหม หัน ฟึบ

ไอ้คุณสมใช้คำนี้แล้วกัน
คือเงานั้นน่ะไม่ใช่วิญญาณ

ที่ทะลุทะลุจอมาเลย

โอ้ยขนลุกขนพองกันไปเนี่ย
เน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป

น่าจะเป็นเงาสะท้อนของพนักงานคนนี้ในร้าน
สม สมมาผิดจังหวะสม

โอ้เอ้ยแวบถ่ายเรียบร้อย
โอ้โหนั่นแต่เอาจริงนะเขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไง
แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่แหละแต่มันยังไม่จบไงคุณ

เพราะว่ายังมีรถอีกสองคันที่ถ่ายติดวิญญาณอีก

สมไม่น่าจะไปได้ทุกคัน น้าแจ่มก็โพสต์ว่าคันดำอะพิสูจน์ให้แล้วนะ
แต่สองคันนี้เอา ช่วยเหลือตัวเองก็แล้วกันตัว ใคร ตัวมัน ล่ะ ไปแล้ว ฝันดี
แล้วสองคันนั้นน่ะเป็นเงาสะท้อนของอะไรเป็นพนักงานในร้านอีกหรือเปล่า
หรือยังไงเฮ้ยน้าแจ่มบอกตัวใครตัวมันไม่พิสูจน์แล้ว
อยู่มุมเดิมด้วยข้างหลังรถนะคะ
ผมเป็นห่วงอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะมองว่าอู่เนี่ยเป็นอู่แบบ อะไรอะ

พอเอารถไปล้างไปอะไรแล้วเดี๋ยวมีถ่ายติดวิญญาณ
จริงร้านนี้มีพนักงานกี่คนเรียกมาก่อนถ่ายรูปเนี่ย